ที่ยาลาเด็กสองคนเป็นมุสลิมนะ

น้องไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีบ่อปูนซีเมน
แล้วบ่อปูนั้นลึกสิบห้าเมตร

กับสิบสองขวบตกไป
ขาดอากาศหายใจค่ะโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นช่วงเนี่ย
ค่ำที่ผ่านมาสักสองทุ่มได้นะ
บ่อตรงนั้นมันเป็นบ่อบ่อปูนอยู่หน้ามัศยิตปูโป๊ะ
ที่ตำบลท่าสาปอำเภอเมืองยะลาค่ะชาวบ้านไปดูสิโอ้โห
เห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจคือเจ้าหน้าที่ต้องกันพื้นที่เลยอะ
แล้วที่เบลออยู่ตรงนั้นนะคะเด็กชายสองคนแปดกับสิบสองตกลงไปในบ่อตรงนี้
แล้วบ่อมันลึกอะสิบห้าเมตรเด็กสูงเท่าไหร่เองจะขึ้นมายังไงไหวคะ
ตรงนั้นน่ะพอก้นบ่อมันไม่มีอากาศหายใจด้วย
คิดดูสิกว่าจะเอาตัวเด็กขึ้นมาสามชั่วโมงกว่าเลยนะ
เอามาได้แต่ร่างค่ะ โอ้โหพ่อแม่ มะป๋านะที่ยืนอยู่ตรงปากบ่อนะ
โอ้โหร้องห่มร้องไห้
คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายอายุสาและ
เล่าให้ฟังคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่คนนี้นะเป็นน้าของเด็กแปดขวบด้วยบอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเด็กเขาก็วิ่งเล่นกันอยู่ตรงนี้แหละ
เสร็จแล้วเด็กที่วิ่งเล่นด้วยกันผู้หญิงนะ
วิ่งมาบอกบอกกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เนี่ยเพื่อนสองคนตกลงไปในบ่อ
พอได้ยินอย่างนั้นเอ๊ะจะใช่หลานหรือเปล่านะ

แล้วพยายามจะช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะเอาเชือกโรยตัวลงไปช่วยก่อน
แต่อย่างที่บอกไงว่าโหบ่อลึกตั้งสิบห้าเมตรคุณผู้ชม
คนลงไปช่วยเนี่ยนะแค่ครึ่งบ่อ
คนลงไปช่วยเองขนาดเป็นผู้ใหญ่ยังเริ่มหายใจไม่ออก
นี่พี่กำลังจะถามว่าฝาบ่อมีไหมนี่คือมีใช่ไหม
ฝาบ่อมีค่ะแต่มันแตกเสียหายเหรอ?
คือฝาบ่อมันแตกแล้วตรงนั้นจริงตรงบ่อเลยมันเปิดอยู่

นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เด็กทั้งสองคนตกลงไป
และนี้น้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังไง
บอกว่าเนี่ยหลังจากที่พวกหนูเลิกเรียนหนังสือแขก
แล้วหนูก็ละหมาดกันแล้วก็มาวิ่งเล่นกันตรงนี้นี่แหละค่ะ
คือสอบว่าแบบแล้วน้องอะน้องที่ไปเล่นด้วยน้องผู้หญิง
บอกว่าหนูกระโดดออกมาก่อนนะ
ก่อนที่ฝาบอกจะแตกแค่นิดเดียวเองค่ะ
คือมันโพะโพะแล้วโดดเลยคนหนึ่งพ้น
ทีนี้ค่ะทางแม่ของน้องวัยสิบสองปีเนี่ยนะคะ
คุณโอ้โหร้องไห้จนเป็นลมเลย

แล้วก็ต้องดูแลอาการอาการมะอย่างใกล้ชิดด้วย
พอได้สติมาบอกแบบนี้ลูกฉันเรียนอยู่ปหกนะ
ฉันทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนมะของเด็กแปดขวบอีกคนนึงเนี่ย
ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะ ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ยค่ะบ่อตรงเนี้ย มะคือแม่นะ
ไม่ได้ใช้งานแล้วแหละแล้วเด็กเขาไม่รู้ไงเขาวิ่งไปเล่น
แล้วบางทีมันพอชำรุดเนาะ แตกก็ร่วงหล่นลงไป อืม
เจ้าหน้าที่เตือนเลยนะพื้นที่ไหนที่มีบ่อน้ำแบบนี้
ปิดให้มิดชิดล้อมรั้วกั้นไม่นั้นก็ต้องเป็นตะแกงเหล็ก
ที่มันไม่ใช่แบบสนิมผลุด้วยนะ ติดป้ายเตือนเอาไว้ก็ได้ ครับ
โอ้โหแล้วดูภาพมุมนี้คุณผู้ชม โอ้ลึกมากเนอะ
จะจะขึ้นมายังไงวะ ให้เป็นผู้ใหญ่ยังลำบากเลยล่ะ

ครึ่งทางเจ็ดเมตรก็ไม่ไหวแล้วจะขาดอากาศแล้ว
คือแม้ว่าจะมีบันไดแต่ตอนตกลงไป
มันกระแทกนั่นกระแทกนี่บาดเจ็บช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไง ครับ
นี่แหละฮะก็ กลับไปสู่ความเมตตาของพระเจ้านะลูกนะ ของแม่ครับ